คุณผู้ชมคะที่หน้าผับนะคะที่ชนบุรีค่ะผับดังเลยค่ะ
เมื่อคืนนี้มีเหตุทะเลาะวิวาดกันนะคะแล้วก็มีการยิงใส่กัน
ต้องใช้คำว่าดวนปืนเลยดีกว่าเพราะว่ายี่สิบกว่านัดรัวเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้บาดเจ็บไปสี่คนค่ะ
ไป
ไหว
หัว ไป
ยิงกู
โอ้โหคุณผู้ชมเสียงปืนแบบน่าตกใจนะคะ นั่งนับนัดดูแบบเป็นเป็น คือรัวกันสนั่นนะคะ
รัว นับไม่ทันจริง จริงๆรัวจริงๆประมาณสักตีสองค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ
หน้าสถานบันเทิงชื่อดังกลางเมืองชนบุรีเลยค่ะก็คือสองฝ่ายนะ
เขายิงใส่กันตามที่ได้ยินเสียงในคลิปนะคะก็น่าจะยี่สิบกว่านัดได้
จะโดนลูกหลงผู้ชายเสื้อสีขาวเห็นไหมคะในคลิปนี้
คือเหมือนกับตอนแรกยืนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์คันสีน้ำเงิน
พอรถเก๋งขับผ่านแล้วก็ชักปืนออกมาไล่ยิงเนี่ย
คนเสื้อขาวเนี้ย ใช่ แล้วก็พอ เลยกล้องวงจรปิดไป วิ่งคือพุ่งเข้า ปรีเข้าไปหาเลย
ก็ยังได้ยินเสียงปืนรัวอยู่นะคะ นี่นี่อย่างเงี้ย ตำรวจส ค่ะ โอ้โฮ
เมืองชนบุรีไปตรวจสอบกองเลือดนองเป็นทางยาวเลยค่ะ
มีรองเท้าของผู้หญิงตกอยู่หนึ่งคู่มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมสิบเอ็ดมม.
เกลือนเลยนะคะตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเนี่ยค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบมีรถเก๋งมีประตูเหล็กหน้าร้านค้าแถว
แถวนั้นก็โดนกระสุนปืนได้รับความเสียหายกันไปด้วย
มีคนเจ็บสี่คนค่ะนายชัดชัยพินโยหรือในอ้ำ
อายุสามสิบสองในอ้ำก็คือคนที่ใส่เสื้อสีขาวในคลิปอะค่ะในอ้ำเองก็โดนยิงนะคะโดนยิงเข้าที่
เข่าซ้ายหนึ่งนัดที่ตะตุ่มขวาอีกหนึ่งนัด คนเจ็บที่เหลือคนอื่นๆก็มีนางสาวรุจิราอายุสามสิบปีถูกยิงเข้าที่หน้าอกคนนี้อาการสาหัสค่ะ
นายพรเมธาสุริยนต์อายุสามสิบเอ็ดถูกยิงที่ขาซ้าย
นายสุรชัยฮิรันศรีหรือมังกรอายุสามสิบสอง
โดนยิงที่ขาขวาทั้งหมดถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลชนบุรี
และโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งนะคะ ที่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลทั้งสองแห่ง
คุณผู้ชมคะก็เป็นลักษณะคล้ายเดิมก็จะมีกลุ่มเพื่อนไปเฝ้าดูอาการ
ก็มีผู้ชายมีเพื่อนมีญาติอะไรอย่างนี้
เฝ้าดูอาการด้วยแล้วอาจจะเหมือนกับไปคุมเชิงด้วย
ป้องกันคู่อริจะมายิงซ้ำจะมาก่อเหตุซ้ำอะไรหรือเปล่า
เพราะลักษณะการไปยืนออกันแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะทีมข่าวไปถ่ายภาพมา
ก็เป็นญาติเป็นเพื่อนของทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปยืนกันอยู่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ต้องสอบปากคำ ค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์และคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะเบื้องต้นตั้งไว้สองประเด็น
หนึ่งก็คือหักหลังกันเรื่องธุรกิจมืดสองก็คือเรื่องแย่งผู้หญิงกันในผับ
แล้วท้าทายกันออกมาดวนปืนกันตั้งไว้สองเรื่องแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ อยู่แถวแถวหน้าโรงหนังตะวันออกเก่าจังหวัดชลบุรี
ถนนหน้าโรงหนังยังมีรอยเลือดอยู่เลยค่ะตรงนี้ค่ะโอ้โห
นี่คือจุดที่ดวนปืนกันเมื่อคืนนี่ค่ะที่พื้นยังมีคราบเลือดอยู่เลยค่ะ
เป็นเลือดผสมน้ำฝนอืมนี่นะคะก็ที่กลางถนนแบบเนี้ย
นางสาวกระหนกพรประกอบลาภผลอายุยี่สิบปีเป็นลูกสาวเจ้าของร้าน
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงปืนดังเลยนะคะแล้วเขาก็เลยพาทีมข่าวไปชี้จุด
กระสุนเนี่ยยิงไปที่ร้านเขาเฉยเลยนะคะร้านเขามีกล้องวงจรปิด
ภาพที่ได้มาก็ได้มาจากร้านเนี้ยเขาชี้จุดจุดแรกที่เสาเหล็ก
ค้ำประตูเลื่อนนะคะก็มีกระสุนทะลุเหล็กไปจุดที่สอง
ก็เป็นประตูเหล็กที่ครอบตู้แช่เย็นเครื่องดื่มอะค่ะนี่นะคะ เป็นรูเลย
ใช่นี่ไงรูกระสุนทะลุประตูเหล็กเข้าไป ทะลุไปออกด้านหลังเลยนะคะ
โอ้โห เออทะลุด้านหลัง เนี่ย จุดที่สามค่ะหน้าร้านนะคะ
กระสุนเสยขึ้นเพดานหน้าร้านเจาะเป็นรูเลยนี่เห็นไหมคะนี่
ตรงนี้คุณกระหนกพรบอกว่าเธอทำงานอยู่บนบ้านที่ชั้นสองค่ะ
ได้ยินเสียงปืนรัวหลายนัดเลยนะคะคือมันรัวจนถึงขั้นที่เธอคิดว่าเป็นเสียงประทัดนะคะ
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูทีเนี้ยมารัวอีกเป็นชุดที่สอง
เธอก็เลยมั่นใจว่าไม่ใช่ประทัดแล้วแหละเสียงปืนแน่
แล้วภาพในกล้องวงจรปิดก็เห็นนะคะคือเห็นว่ามีคนยิงกันแต่เห็นหน้าคนไม่ชัด
เนี่ยค่ะก็เสียงอย่างนี้เลยในกล้องวงจรปิดจะมีเสียงคนตะโกนเรียกผู้หญิงที่ถูกยิง
แล้วก็เห็นมีวัยรุ่นกลุ่มที่ถูกยิงก่อนขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
บอกว่าสิ่งแรกที่ทำคือมองหาพ่อเลยเพราะพ่อเธอชอบไปยืนหน้าร้าน
โอ้ย ค่ะ กลัวพ่อจะโดนลูกหลงไปด้วยโชค ดีพ่อเข้าบ้านไปแล้วค่ะ
ถ้าได้ยินคือดังเป็นช่วงหนึ่งก่อนหนึ่งชุดแล้วก็อีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่งมันจะแบบ ถี่กว่า แล้วเห็นว่าการยิงกันข้างหน้าร้านเนี่ยมีกระสุนเข้ามาตรงร้านด้วย
ก็คือจะมาเห็นตอนที่เหมือนลงมาดูอะค่ะแล้วก็เห็นตรงมันเป็นเสาตรงประตูที่จะดึงประตูเหล็กลงมา
แล้วก็เห็นเห็นอันนี้ไอ้ตู้มันจะมันจะเป็นตู้ปิดกับตู้เย็นอีกทีนึงที่เป็นเหล็กอะค่ะก็เห็นอันนี้ ครับตอนนั้นเนี่ยทุกคนในบ้านเนี่ยพอได้ยินเสียงทำยังไงกันบ้างครับออกมาดูไหมหรือว่ายังไง
คือเหมือน ไม่กล้าออกค่ะแล้วแต่ ตอนตอนอยู่ข้างบนกับแม่อยู่แค่ตรงเนี้ยเหมือนแบบ ดูดูเขาว่าป๊าอยู่ข้างล่างหรือเปล่าแค่เนี้ยค่ะแต่ป๊าอยู่ในห้องน้ำออกมาดูค่ะเพราะว่าแบบว่ามันก็มีสิ่งที่แบบคือดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่ตั้งแต่หลังจากได้ยินเสียงปืนแล้ว แล้วก็เห็นว่ามันมีรูอยู่ที่ประตู

อันนี้คือเสียงของคนที่เขาได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไปฟังกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาให้การกันหน่อยดีไหมคะว่า

ฝั่งนายฉัดชัยก่อนละกันนายฉัดชัยนี่โดนยิงได้รับบัตรเจ็บด้วยนะคะ

ทั้งสองฝ่ายเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยไปเที่ยวสถานบันเทิงที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
พอสถานบันเทิงใกล้เลิกกลุ่มของฝั่งตรงข้ามที่ชื่อว่านายสุรชัย
หรือนายมังกรแล้วก็เพื่อนอีกสองคนเนี่ย
ออกมาจากสถานบันเทิงก่อนไปที่รถจะกลับบ้าน

ระหว่างที่รถเก๋งสีขาวของกลุ่มนายมังกรขับผ่านหน้าโรงหนังตะวันออกเก่า
กลุ่มนายมังกรก็ลดกระจกลงแล้วก็เล็งปืนมาทางนายชัดชัย
แต่ตอนนั้นนายชัดชัยยังไม่เห็นปืนค่ะ
ก็ตะโกนทักกลุ่มนายมังกรบอกเอาว่าไงมังกรเพิ่งกลับเหรอ

แล้วอยู่กลุ่มนายมังกรก็ยิงปืนใส่นายฉัดชัยก่อน

นายชัดชัยก็เลยต้องยิงโต้ตอบกลับไปหลายนัด
จนเกิดเป็นการยิงปะทะกันสนั่นรัวแบบนั้น

ฝั่งนายมังกรนะคะเราได้รับเรื่องราวมาจากนายพรเมธาหนึ่งในผู้บาดเจ็บ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขากับเพื่อนก็ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนี่แหละเรื่องตรงนี้ยังเหมือนกันนะ
จังหวะขับรถจะกลับบ้าน
อยู่นายฉัดชัยนั่นแหละชักปืนมาไล่
ยิงกลุ่มเขาเฉยเลย เขาบอกชัดชัยยิงเขาก่อน
เขาเลยต้องเอาปืนยิงป้องกันตัวแล้วก็เกิดเป็นการดวนปืน
อย่างที่เห็นตามคลิปยืนยันย้ำเลยว่าตอนอยู่ในสถานบันเทิง
ไม่ได้เจอหน้ากันเลยมีตอนขับรถผ่านที่ตะโกนเรียก
แล้วฝั่งชัดชัยนั่นแหละที่เป็นคนยิงก่อนจนหมดแม็กซ์
รู้แค่ว่าฉัดชัยคนนี้เป็นเจ้าถิ่น ค่ะ
ทีนี้ก็ต่างฝ่ายต่างอ้างว่าฝ่ายตรงกันข้ามยิงใส่ก่อน
ใช่ ก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องจริงใครยิงใส่ใครก่อนกันแน่
กันและปราบรามสพเมืองชนบุรีบอกว่า
เบื้องต้นนะคะตั้งสี่ข้อหากับนายฉัตรชัย

ฉัดชัยน่าจะเป็นคนที่ก่อเหตุยิงใส่คู่อริก่อนนะคะ
ข้อหาก็คือพยายามฆ่า
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและทำให้เสียทรัพย์

เพราะว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนหนึ่งนะคะ
ส่วนคู่อริที่ก็ยิงปืนใส่เหมือนกันนะคะยิงสวนไปอะค่ะ

เพราะว่าทางผู้หญิงเองก็ถูกยิงเข้าที่หน้าอกผู้หญิงเนี่ยอาการสาหัสเลย
ส่วนคนเจ็บที่เหลือก็ต้องรอให้อาการปลอดภัยนะคะ
คือตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลกันก็ต้องคุยกับทางฝั่งคู่อริด้วย